เอาเอาเอาก่อนฉันไม่เข้าใจ ก็มาถึงนี่ไง
นี่ไง ที่เขา เธอนินทาอะไรฉัน เธอเนี่ยชั่วเธอเนี่ยเป็นอีน

บอกคุณไปทำทองหกเรียราชเต็มกังนำไปหมดเลย

หายไปทั้งพวงเลยกับกระเป๋าสะพาย ไอ้ที่พวง

ไอ้พอยไง ไอ้บ้า หายตรงไหนบ้าเหรอมดดำกระเป๋าทั้งใบ ปะกรุณา
เองก็ต้องระวังแล้วล่ะเอาง่าย บ้ากระเป๋าอยู่กับแขนนะ
ระวังคุณมากกว่า คุณไปเนี่ย ทำไมอะ
คุณเขาบอกคุณไปถล่มซะเกาหลีเละหมดเลย
ชงผู้ชายเกาหลีวิ่งหนีกันโอ้โหเขาบอก คุณนี่ก็คุณนี่ก็โหด
เหมือนที่คุยกับพี่เลย พี่จริงๆกระเป๋าหายจริง ๆ ไปทำงาน ไม่ ไม่ใช่เรื่องไปถล่มเกาหลีเนี่ย
มีเลยทำงานเช้าเย็นๆเอ้าเราไป เอาอะไร คุณจะเอาทำไม ไม่คุณเอาทำไม ไหนคุณบอก

ฉันมีที่มาที่ไปมันไม่ใช่อยู่แถวปากเก็ตนนทบุรีแล้วมาเอา

คือเรื่องนี้เกิดขึ้นที่มหาสารคามครับชาวบ้าน
ก็ลงขันทำพิธีไล่ปอบหลังจากเชิญคณะฤษี
ปอบเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเราอ่านเยอะมากจริง
เขาเชิญคณะฤษีใช้ไม้งามจับปอบลงกระบอกไม้ไผ่
เหตุก็คือว่าเขาเชื่อกันว่า
มีคนตายปริศนาแล้วเนี่ยสองรายที่จังหวัดมหาสารคาม
ด้านผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยก็ ร้องเจ้าหน้าที่ขอความเป็นธรรมนะฮะ
เหตุเกิดเมื่อประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน
ที่ลานกลางบ้านคือหมู่เจ็ดและหมู่เก้าตำบลหนองกุง
อำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามฮะ
ได้มีกลุ่มชาวบ้านเนี่ยนำโดยนายบุญมีแสงจันทร์
เป็นสมาชิกเทศบาลตำบลหนองกุงพร้อมกว่าชาวบ้านเนี่ยสามร้อยคน

เขาไม่ได้ออกกำลังกายแต่นั่นคือจับปอบ

ด้วยไม้เนี่ยเอาไปจับปอบซึ่งมีคณะฤษีนะฮะ
นำทีมโดยอาจารย์หนุ่ยอาจารย์หนุ่ยหนุ่ยกายทิพย์

อาจารย์หนุ่ยเนี่ยที่จ้างมาจากบ้านคำเขื่อนแก้ว
ที่ห้วยเม็กนะฮะจังหวัดกาลสินเนี่ย
ก็เริ่มทำพิธีกรรมขับไล่ตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้าน
จนสุดของหมู่บ้านโดยใช้หมอกระจ้ำ
ใช้ไม้งามพาวิ่งไล่ตามจุดต่างในสถานที่ของหมู่บ้าน
เพื่อนำปอบเข้าสู่กระบอกไม้ไผ่เนี่ยที่คุณเห็นไหมกระบอกไม้ไผ่นั่นนะฮะ

แล้วก็เตรียมไว้แล้วก็ไปผูกด้วยผ้าขาวแล้วก็นำทั้งหมดเนี่ย
ไปประรำพิธีแล้วในที่สุดวิธีที่ทำเผาก็จะเผาให้ปลอดภัย

เดี๋ยวผมเล่าเหตุการณ์เรื่องปอบนี้ให้ฟัง

คืออย่างนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับ
คือในหมู่บ้านนี้อยู่ดีเนี่ยนะครับ
หมู่บ้านหมองปลือเนี่ยเขาอยู่ที่หมู่เก้ากับหมู่สามนะครับ
ปรากฏว่าอยู่ดีเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งมันมีผีไปเข้า

ชื่อนายกอสรุปสมมุติว่าชื่อนายกอ
ไม่ไปเข้าชาวบ้านนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ

เป็นปอบอยู่ในร่างของอีกอไก่คนนี้

บอกมาสามคนว่าเขาเป็นปอบที่สิงร่างอยู่สามคนนี้

ก็เลยไปเชิญฤษีคนนี้มาฤษีหนุ่ย

ปรากฏว่าฤษีมาดูก็พยายามจะจับปอบ

ก็คืององูกับขอไข่
ชาวบ้านก็เลยเฮ้ยไม่มาแบบนี้มีพิรุษ
แสดงว่าแกเนี่ยต้องเป็นปอบแน่นอน
หลังจากนั้นก็เลยไปที่บ้านคนนี้

แปดเก้าคน นึกออกไหมฮะ
ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้เป็นปอบ

ไอ้ชาวบ้านก็สวนบอกจะไม่ได้ปอบได้ยังไงล่ะ

ใช่รวมถึงมีคนตายสองคน
ถูกต้องมีคนตายสองคนโดยไม่ทราบสาเหตุ
เขาว่าอย่างนั้นทีนี้เนี่ยพอคนตายไปเสร็จ
ปรากฏผีปอบมาเข้าคนแถวบ้านนั้นอีก

กูนี่ไปกินตับของไอ้สองคนนี้มาเอง
มันถึงตาย ชาวบ้านยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่ไง

คุณเชื่อไหมว่าจะต้องใช้เจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ฝ่ายปกครองทหารตำรวจลงหมดนะฮะ

ทหารตำรวจเจ้าหน้าที่เนี่ยลงหมดเลย

อย่างที่บอกกันว่าการไล่ผีปอบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเนี่ย

ชาวบ้านที่เสียชีวิตทั้งสองคน
อันนี้สาธารณสุขหมู่บ้านนะพี่หนุ่มนะ
เขาบอกว่าเสียชีวิตจากโรคประจำตัว

แต่ทางตัวแทนของชาวบ้านก็ยังจะจัดพิธีไล่ปอบ
เพื่อเขาบอกว่าจิตใจของชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านเนี่ย

แล้วก็เชื่อว่ามีกลุ่มชาวบ้านยืนยันว่า
ไม่ใช่ขับไล่ผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นปอบ

ในขณะที่ครอบครัวของชาวบ้านที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบนะฮะ

ขอความช่วยเหลือต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองว่า
ตนเองเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไม่ได้อยู่แล้ว

ขอความช่วยเหลือช่วยมาตรวจสอบ
ให้ตำรวจทหาร

โดยก่อนหน้านี้นายกรและครอบครัวได้เข้าไปแจ้งความเลยนะ

คือจริงแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวพูดเลยหรอก
ของเรื่องเนี่ยนะ คนที่บอกว่าปอบอยู่ที่บ้าน
คือปอบคนนี้นี่ไม่ใช่ปอบคนนี้เขาเรียก

เสร็จเขาก็มีข้อแม้ว่าจะให้ฉันเข้าพิธีไล่ปอบก็ได้

ไปตามกำนันมาไปตามคนที่อยู่ในอำเภอ

แล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วให้ทำพิธี

ต้องอย่างนี้ต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อ

มันไม่ใช่บุคคลนะมันเป็นชาวบ้านของของชาวบ้าน

เขาคือท้องถิ่นเขาเชื่อแบบนั้นคือบางคนก็เข้าใจว่าเขาไม่เชื่อ
แต่ตัวนางกอก็ไม่เชื่อ

นางกอเขาก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่นั้น
แต่ว่าเขารู้สึกว่าทำไมถึงมากล่าวหาว่าเขาเป็นปอบ

แกน่ะมีวิชาเขมรอยู่แล้วก็สวดทุกวัน

เออเขาก็แบบคือตอนนี้มันเหมือนสองฝ่าย

ก็เหมือนกับเมื่อก่อนมีพิธีกรคนหนึ่งอะ

สมมุติทำรายการอยู่เห็นคนนั้นน่ะ
ลิ้นถึงพื้นอย่างนี้แล้วจะพูดได้ไหมว่าคนนี้เป็นปอบ

คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล

ไม่รู้นะแต่พออยู่ตรงนั้นน่ะเขา
จับกันทั้งหมู่บ้านเลย เขาเข้าใจอย่างนั้น

คนตัดต่อของรายการตลาดสดอะพระรามสี่

คือเราจะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้ก็บ้านเขาเป็นอย่างนี้ไง

พี่ไม่รู้พี่ไม่เคยอยู่ในเหตุการณ์ อีกเรื่องนี้ทำให้ทาง
ทางทางชาวบ้านเชื่อว่าคนนี้เป็นปอบจริงเพราะอะไรรู้ป่ะ

ไม่เด็กอายุสิบขวบเนี่ยอยู่ดีมีผีเข้า
แล้วจากเด็กอายุสิบขวบกลายเป็นแบบขึ้นมาแล้วก็สั่นแบบ
เป็นแบบผู้ใหญ่เลยแล้วก็บอกกูเนี่ยเป็นปอบที่อยู่ในร่างอีกอไก่มาเข้ามึง

ใครนะอีกคนนึงตัดต่อตลาดสดสนาม
ลุงเป็นคนมหาสารคามอยู่แล้ว ไป อ๋อ

ก็เดี๋ยวต้องเรื่องนี้ต้องไปดูกันต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าไม่แจกทองแจกทองไหมไม่ใครแจกไม่แจกทอง
แต่มีเอาทองอะไรวะ
ไปยัดทวารหนัก อยากรู้เดี๋ยวกลับมาเล่าฮะ ใครอะ
อะไรอีกล่ะ จะมาเกี่ยวอะไรกับผมล่ะ
ฉันเองฉันเองคืออย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว

ปลาใส่หน้าใส่เสื้อผ้านี่มดดำน้อยเหรอ?
โทรศัพท์อยู่ที่จอดรถตลอดเวลา

ร่วมงานด้วยเนี่ยไม่ happy ล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีการบอกว่าแอนดรูเนี่ยห้ามถ่ายรูป อุ้ยตอนไหน
แล้วก็ห้าม ทำงานจะมาถ่ายเขา เออจะมาถ่ายเขาแล้วก็ไปลงอะไรต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้โดยเฉพาะ เวลาทำงาน

เราก็เลยบอกให้เป็นทางการให้รู้กันไว้ว่ามันไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียว
ทุกวันนี้เรื่องการเอารูปภาพไปลงอินเตอร์เน็ตเนี่ยอยู่ดีเอาไปลงด้วยเจ้าตัวไม่รู้ตัวเนี่ยนะฮะ
พอเขารู้มาก็มีปัญหาบ้านเราสนุกกับเรื่องนี้มากแต่เราเองก็มีขอบเขตว่าประมาณนี้

ก็คือไม่ให้เอารูปเขาสมมุติอยู่ดีคุณหนุ่มจะไปถ่ายรูปเขาจะวันหลังถ่ายละคร
หรือบางคนจะต้องบอกเขาก่อนอย่าไปเอาใช้ในไอจี

ไม่ได้ต้องผ่านเขาเซ็นเซอร์เขาต้องเซ็นเซอร์รูปพวกนั้นก่อนก่อนที่คุณจะเอาไปใช้
ไม่ให้เลยไม่ต้องเซ็นเซอร์ด้วยไม่ให้เลย

ถึงข่าวอักษรย่อมีพระเอกคนหนึ่งที่เรื่องเยอะจนนางเอกที่ร่วมงานด้วยอีกคนนึงเนี่ยทนไม่ไหวไม่อยากร่วมงานด้วยแล้ว แมท

พออะไรที่มันเป็นอุปสรรคกับการทำงานเราก็จะขอซึ่งการขออย่างนี้เป็นเรื่องปกติ
แอนดิวเขาเป็นคนตั้งใจทำงานเพื่อให้ผลงานออกมาดี
เขามีเขามีเรื่องนี้เขาจริงจังมากเขามีเรื่องนี้เขาจริงจังนะ
เรามีข้อแม้ในการรับงานหรือเปล่าว่ามีกติกาทางกองอย่างนั้นอย่างนี้

ไม่หรอกผมบอกเลยนะในมุมเองนะเรื่องอื่นผมว่าแอนดิวคงไม่ได้ติดอะไรหรอกผม
ผมว่าติดอย่างเดียวคือบางครั้งเนี่ยเวลาที่นักแสดงหรือเนี่ย

แล้วมีภาพเขาออกไปเนี่ยมันดูไม่ดี

คุยอยู่กำลังอ้าปากกินอะไรเข้าปากแม่งถ่ายแล้วไปลงอย่างนี้ผมก็เฮ้ยรูปแบบนี้บางทีคือให้ให้ลูกกับกับที่บ้าน
ดูก็พอมั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่หนุ่มอย่างดีพี่หนุ่มเป๊ะทุกหน้าไงหน้าไหนก็เป๊ะไงจะมุมข้างมุมกลาง เป๊ะ ก็อย่างมดดำเป๊ะไหม อีบ้า

จริงแล้วมันเป็นมารยาทจริงแล้วเป็นมารยาทจริง
หกโมงเย็นหลังครบทรงชาติเรามาเจอกันนะ